มาดูเหตุไฟไหม้รถเบนท์เกือบทั้งคัน

เจ้าหน้าที่เร่งช่วยกันดับไฟอย่างระวัง
เพราะว่าคันนี้ใช้ทั้งระบบแก๊สแล้วก็ระบบน้ำมัน

โชคดีที่หนีออกจากรถได้ทันก่อนที่ไฟจะโหมไหม้
นี่แหละครับไฟไหม้หนักเลยนะฮะ
สำหรับรถเบนส์คันนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
ประมาณช่วงสองทุ่มกว่าบริเวณถนนซ่อมสร้าง
มุ่งหน้าบรังสิตตำบลบางภูนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

พร้อมทั้งประสานรถดับเพลิงเทศบาลตำบลบางภูน

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงไปด้วยนะฮะ

เห็นไฟกำลังลุกไหม้รถเบนท์หมายเลขทะเบียน
พศขไข่เก้าเจ็ดแปดกรุงเทพมนคร

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงได้ช่วยกันนำน้ำฉีดเข้าสกัดเพลิง

เพราะว่ารถคันนี้ทางเจ้าของบอกว่าใช้ทั้งระบบน้ำมันแล้วก็ระบบแก๊ส
ทีนี้ก็ต้องกลัวว่ามันจะระเบิดนะฮะ
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็สามารถที่จะดับเพลิงได้นะครับ
ส่วนคนขับก็คือนางนพัศกรผาติวุฒิพัฒน์อายุ หกสิบแปด ปี
คุณป้าสามารถหนีออกมาจากตัวรถได้ทัน
ก่อนที่ไฟมันจะโหมลุกไหม้นะครับ
จากการสอบถามคุณป้านพัฒกรคนขับรถ
ก็บอกว่าเธอขับรถมาจากกรุงเทพ
แล้วก็อีกห้าร้อยเมตรก็จะถึงบ้านแล้ว
ขณะนั้นได้กลิ่นเหม็นไหม้เข้ามาในตัวรถ
จึงนำรถจอดข้างทางแล้วก็โทรศัพท์เรียกลูกชาย
จังหวะที่โทรศัพท์อยู่แล้วครับแล้วก็อยู่นอกรถแล้วนะ
ไฟมันลุกไหม้รถอย่างรวดเร็วเลย
บอกโอ้โชคดีที่ป้าออกมาโทรศัพท์ข้างนอกรถนะ
ได้กลิ่นมันเหม็นไหม้แล้วป้าก็ไม่ค่อยไว้ใจแล้ว
ก็เลยออกมาโทรศัพท์นอกรถโทรยังคุยไม่จบเลย
คุยกับลูกชายอยู่ไฟลุกทันทีเลยนะครับ
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยเข้ามาดับเพลิงไว้นะฮะ